คุณผู้ชมคะสีสันวันสงกรานพามาดูหน่อยละกัน

คือมันมีนะประเภทที่แบบฉันอยากเล่นด้วย

เออจริงอยากเล่นด้วยคืออยากสาดคนอื่นอยากฉีดคนอื่นเฉย
เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะไอเดียนี้เป็นยังไงนะคะ
นี่ไงคือไม่ได้มีรถกระบะแบบคนอื่นเขา

เขาก็เลยเนี่ยคิดค้นมาทำมาเป็นตัวตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาอยู่หน้ารถ

แบบหมั่นไส้นัก ฉีดเขาอย่างเดียว ใช่ไหม เอ อ
ต้องโดนแป้งแบบนี้บ้าง แป้งซะเลย
ใช่ค่ะก็ใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยนะคะ
ก็เรียกรอยยิ้มให้กับคนที่เห็นคลิป
รวมถึงคนที่เล่นน้ำบนท้องถนน
เพราะว่าดูสิคือเจ้าตุ๊กตาหน้ารถตัวแสบเนี่ย
คือเหมือนกับเขาก็ฉีดไปเรื่อย
แต่ก็โดนเอาคืนด้วยการโปะแป้งปะแป้งเขา
ให้แบบนี้ค่ะแหมเต็มที่เลยนะมันเปื้อนไปทั้งตัวเลยค่ะ
เจ้าของคลิปคือคุณปอยเขาเอามาโพสต์เอามาแชร์ในโลกโซเชียล
แล้วก็เขียนบอกว่าหนูโดนรังแก่
คือหลายคนเห็นแล้วก็เลยอยากเอาไปเรียนแบบตาม
ไง ถาม ใช่คือมันน่ารักแล้วก็ถามว่าตุ๊กตานี้ไปซื้อจากที่ไหนอะ อ๋อน่า รักอะ
มันบังคับได้ด้วยนะมันโยกไปให้โดนคนที่เขาอยากจะฉีดด้วยนะ

ที่แรกนึกว่าน้ำมันจะน้อยมันจะแบบปิ๊ดมาแต่มันก็แรงอยู่
เนี่ยค่ะเป็นน่าจะเป็นบรรยากาศสงกรานที่โคราชนะเนี่ยคุณผู้ชม
อ่านี่ก็เป็นสีสันที่แรก
เดี๋ยวพาไปดูอีกค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพต่อไปหน่อย
ภาพต่อไปผู้หญิงคนนี้ใส่รองเท้าแตะไปเล่นสาดน้ำ
แล้วเป็นยังไงรองเท้าแตะมันหลุดมันลื่น
แล้วมันหลุดติดมาดูสิคือมันขึ้นไปถึงที่ข้อเท้าอะค่ะ
เด็กผมว่าหลายคนเคยเจอประสบการณ์แบบนี้
แปลว่าอะไรรองเท้ามันมันกว้างเกินมันหลวมมันหลวมแล้วหน้าเท้าเวลาเจออะไร
ลื่นมันก็มุดเข้าไปเลยเนี่ยแล้วดึงไม่ออกอะ
เพื่อนก็ต้องมามาช่วยกันเต็มที่เลยค่ะ
แล้วที่มาช่วยเนี่ยช่วยพร้อมเสียงหัวเราะนะ
คือลุ้นอยู่ว่าแบบจะได้ไหมได้ไหมคือดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก
ท้ายที่สุดเพื่อนบอกว่าต้องยอมสละรองเท้าแตะคู่นี้แล้ว
คว้ามีดมาจะตัดให้ขาดค่ะ
แต่เจ้าตัวบอกว่าเออย่า

ทำไมถึงไม่ให้เพื่อนเอามีดตัดรองเท้าคะ
คุณถึงจะเป็นภาษาใต้ แต่คนที่ฟังภาษาใต้ออกดิฉันได้ยินในห้อง control เขาก็หัวเราะละ
คือเขาบอกว่าตัดไม่ได้เพราะว่าผัวซื้อให้
เออนานมันจะซื้อให้ที
เนี่ยประมาณนี้คุณผู้ชมคือทุกคนก็หัวเราะลั่นเลย
รู้แล้วไม่ได้กลัวนะว่ามีดจะมาตัดแล้วเดี๋ยวมันจะโดนข้อเท้าเปล่า
อันนี้สุดที่รักซื้อให้ก็แต่สุดท้ายเนี่ยก็ออกแรง
เนี่ยหลุดออกมาหรอ มันก็เอาอะไรมาทาให้มันลื่นๆน่ะ แล้วก็เอาออกมาได้ คุณคุณสามีควรดีใจนะครับที่ภรรยาไม่ยอมจะเสียรองเท้านี้ไปนะฮะ รักยิ่งชีพนะครับ รักยิ่งชีพ อะไรที่สุดที่รักซื้อให้